ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญในพม่า
ที่เป็นข่าวดีก็คือทางการพม่าตอนนี้
ประกาศยกเลิกกฎหมายการปราบปรามผู้เห็นต่าง
หลังจากที่ได้ถูกบังคับใช้มาเป็นเวลานานกว่าครึ่งศตวรรษ
แต่ก็มีประเด็นที่หลายฝ่ายกังวล
ไม่ว่าจะเป็นเหตุปะทะระหว่างกองทัพกับกองกำลังกลุ่มชาติภัณฑ์ในหลายพื้นที่
รวมไปถึงเหตุที่นักท่องเที่ยวต่างชาติถูกตัดสินจำคุก สาม เดือน
เพราะว่าไปดึงปลั๊กปิดเสียงเทศนาของพระสงฆ์ครับ
ชายชาวเนเทอร์แลนด์อายุ สามสิบ ปีคนนี้นะครับถูกศาลพม่าตัดสินจำคุกเป็นเวลา สาม เดือน
ถูกปรับเป็นเงินอีกจำนวนหนึ่งฐานกระทำผิดกฎหมายมาตรา
ไม่ให้ความเคารพต่อวัฒนธรรมพม่า
จากการที่เขาก่อเหตุไปดึงปลั๊กระบบกระจายเสียงเทศนาของพระสงฆ์
ในเมืองมันทะเลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาชาวเนเทอร์แลนด์ให้การต่อสารว่าแรงจูงใจ
ที่ทำให้เขาก่อเหตุเนื่องจากรู้สึกว่าเสียงเทศนา
ซึ่งดังมาถึงโรงแรมที่เขาพักอยู่รบกวนการนอนของเขา

ว่าอาจจะยื่นขออุทธรณ์เพื่อสู้คดีต่อไป

ทางการพม่าก็ได้ประกาศยกเลิกกฎหมายปราบรามผู้ที่เห็นต่างนะครับ
ซึ่งก็จะให้อำนาจเจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ต้องสงสัย

และยังสามารถลงโทษผู้ต้องสงสัยว่าอาจก่อกระบด
ซึ่งก็มีนิยามตั้งแต่การเผยแพร่ข่าวสารที่เป็นเท็จ

จนถึงการทำลายรางรถไฟหรือเสาโทรเลข
ด้วยโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิต
กฎหมายฉบับนี้ก็ถูกบังคับใช้เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี
ตั้งแต่พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษไม่นาน
โดยกฎหมายฉบับนี้ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่า
เป็นเครื่องมือสำคัญของอดีตรัฐบาลทหาร

ซึ่งประธานคณะกรรมธิการด้านกฎหมายของรัฐสภาพม่า
ให้เหตุผลว่าสาเหตุที่ต้องยกเลิกกฎหมายฉบับนี้
ก็เป็นว่าเป็นเพราะว่าปัจจุบันนะครับพม่าบริหารประเทศ
ด้วยรัฐบาลที่มาจากพลเรือนแล้ว
ส่วนในวันนี้ครับคณะผู้แทนสหภาพยุโรป
ได้ออกแถลงการแสดงความกังวลอย่างมาก
ต่อกรณีที่มีรายงานว่ากองทัพพม่าใช้กำลัง

รวมทั้งในรัฐที่มีการลงนามหยุดยิงกับรัฐบาลแล้ว
โดยสหภาพยุโรปก็ได้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายกลับสู่การเจรจา
และเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ